แล้วก็เมื่อวานนี้ไปกัดผู้ชายคนนึงเย็บไปเจ็ดเข็ม
เข้าไปย้ายแล้วนะคะล็อตไวเลอร์ฝูงนี้หกตัว
ย้ายไปบ้านพักชั่วคราวก่อนนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะหาบ้านพักที่เหมาะสมให้กับสุนัขเหล่านี้ค่ะ
ดูจากความดีใจก็คงจะบอกได้ว่ากังวลขนาดไหนนะคะ
เนี่ยค่ะชาวบ้านก็ไปหน้าบ้านกันเลยนะคะ
แต่ว่าคือตอนที่เขาถอยรถเข้าไปเพื่อที่จะไปย้ายสุนัขเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่ต้องบอกชาวบ้านเข้าบ้านตัวเองไปก่อน
กลัวว่าเดี๋ยวเกิดเหตุคุ้มสุนัขไม่ได้ขึ้นมา
จะกลายเป็นว่าทำให้ได้รับบาดเจ็บกันนะครับ

แต่ว่าเมื่อคืนนี้เจ้าของเจ้าของบ้านเนี่ยเขาสามารถที่จะดูแลสุนัขตัวเองได้
ก็เอาสุนัขขึ้นรถได้สำเร็จนะคะแล้วก็ย้ายไปแล้วค่ะ
วันนี้ตอนเช้าผู้สื่อข่าวไปที่อบตบ้านเกาะ
ก็ไปเจอกับนายติ๊กนะคะเจ้าของร็อตไวเลอร์ทั้งหกตัวบอกว่าสงสารค่ะ
เพราะว่าสุนัขเหล่านี้ไม่เคยอยู่ในกรงสี่ปีที่ผ่านมาก็นอนด้วยกันมาตลอด
พอเกิดปัญหาแบบนี้เขาก็ต้องทำตามกฎหมาย
ก็จะขอดูแลแบบนี้ก่อนยังไม่มีเงินสร้างรั้วนะคะ
แต่ที่ดินมีแล้วเดี๋ยวจะไปไว้ที่สวนที่บ้านของพ่อค่ะ
สงสารหมาครับเนี่ยมันผิดที่มันไม่เคยอยู่ในกรง
แล้วมันนอนกับผมทุกคืนตั้งแต่มันเกิดมานี่มันจะสี่ขวบกันแล้ว
มันเกิดวันที่ยี่สิบสี่กุมภาปีหกหนึ่งก็นอนกับผมมาตั้งแต่เด็กอะ
แล้วมันเป็นปัญหาอย่างนี้ทางกฎหมายได้สั่งการมาแล้ว
ผมก็ต้องทำตามกฎหมายก็ย้ายออกมา
ค่ะเนี่ยค่ะก็นายคำพองภูมิภาคประหลัดอบตบ้านเกาะนะคะ
บอกว่าตอนนี้อบตรับมาดูแลชั่วคราวก่อนค่ะ
เพราะว่าเจ้าของเขายังไม่พร้อมเรื่องที่พักนะคะ
ส่วนค่าอาหารสุนัขถ้าเบิกจ่ายไม่ได้
ก็ต้องใช้งบส่วนตัวดูแลไปก่อนค่ะ
แต่ชาวบ้านเองเนี่ยบอกว่าโล่งใจนะคะ

เพราะว่าที่ผ่านมาเขาเองก็อยู่กันแบบหวาดกลัว
ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่มาช่วยเคลื่อนย้ายสุนัขด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าปลอดภัย
นะปลอดภัยขึ้นเยอะแล้วก็ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องระแวงเรื่องสุนัขอาจจะระแวงเรื่องคน
เนี่ยค่ะเพราะว่าตอนที่จะย้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ลำบากเหมือนกันนะคะ
คือมีอยู่จังหวะนึงเนี่ยตอนที่เขาพยายามจะเข้าไปเอาสุนัขออกมาเนี่ย
ก็มีจังหวะให้ให้ดูภาพนี้

เห็นพี่คนหนึ่งไหมปีนขึ้นกระโปรงหน้ารถเลย
คือทุกคนก็คือยังไม่เคยมีประสบการณ์โดนสุนัขกัดแต่ไม่อยากมี
แล้วเห็น ตำรวจนายหนึ่งไหมฮะโอ้โหวิ่งเร็วมากเดี๋ยวคุณดูนะ นะคะ

นี่กำลังวิ่งมาแล้วกำลัง วิ่งมานี่ นี่ค่ะต้องไปให้เร็วที่สุดค่ะ
นี่ถนัดเพราะว่าวิ่งจับผู้ร้ายบ่อยก็เลยวิ่งหนีสุนัขได้เร็วมาก อันนี้เรียก
แต่ว่าทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะ
เนี่ยค่ะไปคุยกับคุณนิพนธ์นี่ค่ะคนนี้เมื่อวานนี้ที่ถูกสุนัขล็อตไวเลอร์กัดบอกโล่งใจ
กลัวว่าถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ยไม่รู้วันไหนเด็กจะไปเจอค่ะ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเกิดความเสียใจเกิดขึ้นนะคะ
ส่วนแผลเนี่ยยังปวดอยู่ต้องกินยาแก้ปวดนะคะ
ซึ่งตั้งแต่เกิดเรื่องเจ้าของสุนัขก็ยังไม่มาแสดงความรับผิดชอบเลยนะคะ
แต่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของสุนัขไว้แล้วค่ะ
เนี่ยค่ะเรื่องของการเลี้ยงสุนัขพันธุก็คงจะต้องมีความพร้อมนะคะ
ความรู้แล้วก็สถานที่ต่างในการเลี้ยงสุนัขด้วยนะคะ

มีตั้งหกตัวโอ้โหเยอะเลยนะฮะ